คุณผู้ชมครับณจนถึงเวลานี้เรื่องของราคายางพาราถือว่า
เป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปีที่ราคายางพาราของไทยตกต่ำมากที่สุดนะครับ
ชาวสวนยางบอกว่าสาเหตุไม่ใช่แค่ปัจจัยในต่างประเทศหรือว่าปัจจัยภายนอกเท่านั้น
แต่ว่าในประเทศเองก็มีปัจจัยเหมือนกันโดยเฉพาะกระบวนการทุบราคายางพาราในประเทศไทย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ตัดยางมาจนอยู่หกสิบกว่าเนี่ยหกสิบสองเนี่ย เนี่ยต่ำสุดเลยเนี่ย ราคายางทุกชนิดร่วงลงมาอย่างรวดเร็วจากต้นปีที่เคยทำสถิติสูงกว่า แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ทั้งยางแผ่นดิบ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม แม้แต่น้ำยางสดก็ยังมากกว่า เจ็ดสิบ บาท
แต่วันนี้ราคากลับดิ่งลงเหลืออยู่ในระดับกว่า ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้น
รัฐบาลเชื่อว่าความผันผวนของราคายางเกิดขึ้นมาจากปัจจัยภายนอกที่ไม่สามารถควบคุมได้
โดยเฉพาะการซื้อขายในตลาดล่วงหน้าที่เป็นไปตามกลไกการค้าเสรี
ก็คล้ายๆกับวันนี้มันก็มีการ เขาเรียกอะไรล่ะ การซื้อขายล่วงหน้าใช่ไหม
แล้วก็มีการที่ไม่ใช่เกษตรกรก็ไปซื้อได้ที่ต่างประเทศนะ
มันก็เป็นเรื่องของการเหมือนกับลงทุนซื้อหุ้นนั่นแหละนะมันก็ทำให้ราคายางมันแกว่งไปเรื่อยไปด้วย
แต่อันนี้มันเป็นกลไกทางการค้าเสรีเราก็ต้องพยายามจะหาทางว่าจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ
ซึ่งเราคุมในประเทศเรามันก็พอได้แหละ แต่พอไปตลาดกลางไปข้างนอกไม่ได้
แต่ตัวแทนเกษตรกรชาวสวนยางจากภาคใต้กลับมองว่าปรากฏการณ์ราคายางเกิดจากกระบวนการปล่อยข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือน
เพื่อทุบราคายางในประเทศ นอกเหนือจากการปั่นราคาจากตลาดซื้อขายล่วงหน้า
มันมีการทุบราคาหลังจากปล่อยข่าว เรื่องคุณภาพยางที่ ที่ไม่ได้คุณภาพที่เขากล่าวอ้างนะฮะไม่สปริงตัวบ้างหรือว่าใช้กรดซัล
กระบวนการดังกล่าวเริ่มจากผู้ส่งออกทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้ากับผู้ซื้อยางรายใหญ่จากจีนช่วงต้นปี
เพื่อส่งมอบกันอีก สาม เดือนข้างหน้า แต่ผู้ซื้อยางจากจีนเห็นราคาในประเทศลดลง
จึงกดราคารับซื้อจนผู้ส่งออกไทยขาดทุน และนำไปสู่กระบวนการทุบราคาในประเทศ
ด้วยการปล่อยข่าวลือยางไทยไม่มีคุณภาพ
อีกหนึ่งสาเหตุคือการเล่นหุ้นยางแนวใหม่เพื่อเก็งราคา
โดยพ่อค้ายางรายใหญ่และสถาบันเกษตรกรบางส่วน ขายฝากยางกับโรงงานรับซื้อยาง
โดยมีสัญญาและช่วงเวลากำหนด จากนั้นจะมีการปล่อยข่าวราคายางแพง
ทำให้สถาบันเกษตรกรเหล่านี้เร่งกว้านซื้อยางแล้วนำมาขายฝาก
เพื่อนำเงินไปหมุนต่อ แต่พอราคายางลดลงในระดับเดียวกันกับที่ขายฝาก
ก็ถูกโรงงานยึดตามสัญญา ดังนั้นราคายางเลยถูกทุบให้ต่ำลง
ที่เขาเรียกว่าก่อให้เกิดกระบวนการทุบราคายาง

มีพ่อค้าแล้วก็สถาบันเกษตรกรเนี่ย
ขาดทุนประเด็นนี้หลายพันล้านทีเดียว
แม้ว่าราคายางจะขยับขึ้น สองถึงสาม บาท

เพราะราคายางที่ดิ่งลงเกือบ ยี่สิบ บาท
ทำให้เกษตรกรขาดทุนทันที
ไม่ว่าจะขายผลผลิตได้มากเท่าใดก็ตาม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน